จะไม่กลับหลัง
ถ้ายังไม่ได้ดี
เก็บถ้อยคำนี้
จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอ
บอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทาง กลับนา เป็นไงฟิล์ม ทุลักทุเลมากนะจากฟังนะหวัด
โอ้โหหวาดเสียวฮะเหมือนแบบ ดูกายกรรมก็เดินบนเส้นลวดบนหน้าผาครับโอ้เมื่อไหร่จะถึงฝั่งเมื่อไหร่จะถึงฝั่ง คือมันไม่ค่อยจะชัด
มัน บอกไม่ถูก มันเป็นยังไง
ถือไมค์แล้วก็ร้องดนตรีแบ็คกิ้งแทรก
อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไหมไม่เคยเลย เราฟังแล้วเรา

ครับไม่เคยจ้ะ ไม่เคยเลยจ้ะ ที่เห็นได้ร้องก็คือ ไม่เคยเลย
ออกโทรทัศน์ก็เลยให้น้องฟิล์มจดเบอร์โทรไว้โทรมาหา
พอโทรมาแล้วรายการเขาไปถ่ายเทวดามาช่วยฉันกอดหลานร้องหมด
ทุกคนเลยจ้ะ ดีใจ จ้ะยังไงก็ต้องได้มา กอดคอกันร้องไห้
กินล่ะลูกที่ว่ากันนี่ก็ต้องได้เงินไปซื้อข้าวกินจ้ะ
ยายขาว เทวดานางฟ้าน่ะนะ ยืนอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย
คนนี้ คนที่มาสู้เนี่ยแหละ อ้าวขอให้ได้ ขอให้ผ่านไปได้ ครับ
เด็ก ถ้าคุณป่านุ่มตะโกนว่าร้องได้นะลูก มีกินละ มีกินไปอีกหลายมื้อ
เทียบเท่ากับที่พ่อแม่ส่งมาให้ปีนึงเลยลูกถ้าได้เพลงนี้นะ
มามาฟังคำเฉลยกัน และเพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
น้องฟิล์มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงแรกค่ะแต่ยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะ อดอยากกันมานานค่ะคุณผู้ชมเงินหมื่นนึงเนี่ยอยู่ได้
กันเป็นปีนะคะ และจะประกาศพร้อมๆกันให้

เพลงแรก ฟิล์มทำได้ค่ะมีตังค์กินข้าวแล้วลูกไม่อดแล้วลูก
ตอนนี้รับแล้วหนึ่งหมื่น

ที่ไม่เคยร้องเพลง

จากเพลงของจอมขวัญกรยาสัญญากับใจ

ครั้งแรกในชีวิตต่อหน้าคนเป็นล้านล้านทั่วประเทศ
ถือว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก

เพราะวันนี้รายการของเราเวลาหมดแล้ว

คุณผู้ชมก็กลับมาเชียร์
น้องฟิล์มคนนี้กันได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับตอนพิเศษนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับ
ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะชีวิตจริงเนี่ยเข้มข้นเหลือเกินค่ะ
ว่ารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเข้มข้นแล้ว
คุณผู้ชมลองดูอีกรายการที่กำลังจะมาต่อจากนี้สิคะรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
บางครั้งคนที่มาแข่งเนี่ยเดินไม่ได้ต้องหามกันมาเลยนะคะคุณผู้ชม
ให้กำลังใจเขาด้วยค่ะพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สมมุติวันที่ไม่มีกินเลยสักสองมื้อติดกันเนี่ยเป็นยังไงอาการแต่ละคน
เขาหิวไปหากล้วยซุกในป่ามาให้เขากินจ้ะ
ประทังชีวิตด้วยวิธีนี้ แบบประหยัดเลยวันหนึ่งต้องใช้เงินกี่บาท
ถึงจะอยู่รอด อาหารที่ดีที่สุด
มีโครงไก่ทอดจ้ะ มื้อไหน
มีโครงไก่ทอดมื้อนั้นถือว่าเป็นมื้อที่ดีที่สุด

ขอโทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด
ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ